เสื้อตัวนี้สุดยอดจริงนะครับทำให้ทีมไทยนั้นประเดิมอย่าง
สวยสดงดงามนะครับในรายการ คิงส์ ครับแล้วเราก็ไปตามนัดนะครับ
แฟนเต็มสนามแน่นอนนะครับผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่าหลังจากที่แข่งกับซีเรียในช่วงท้ายๆนะครับ
แฟนนั้นเดินทางกลับจากการทำงานนะครับก็ฝ่ารถติดไปแล้วก็เข้าไปชมเกมที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เราย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันอีกครั้งยาวถึงช่วงดีการในการยิงจุดโทษครับ
ดูครับบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ทีมข่าวของเราก็พยายามเก็บทุกมุมนะครับ
เพื่อให้ฟุตบอลรายการนี้กลับมาสมบูรณ์แบบอีกครั้งครับเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีของสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับ
ต่อหนึ่งก็ไปรอชิงครับ ไทยจะไปตามนัดหรือเปล่าต้องผ่านซีเรียให้ได้
ก่อนเกมก็มีวิธีการมากมายนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลครับที่เราเห็นตามภาพ
แสดงความจงรักภักดีนะครับต่อพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไทยใส่ชุดขาวแดงนะครับเป็นชุดแรกของทีมชาติแห่งสยามในรัชกาลที่หกครับ
มันขนลุกตั้งแต่เดินลงสู่สนามแล้วครับ
และทีมไทยก็มาได้ดีนะครับเล่นเกมรุกสวยงาม ต่อบอลครองบอลให้ซีเรียไล่นะครับไล่บอลมาสุดท้าย
มีโอกาสนะครับธีรทรเหมือนจะยกลูกนี้ช้าแต่ว่าการทำชิ่งครับทะลุไปชนะทิพย์
ชาทิพย์หักเข้าในให้กับธีรศิลป์แดงดานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
จังหวะเหมือนจะปั๊มบอลแย่งกับผู้เล่นซีเรียแล้วหาจังหวะยิงนะครับ
แต่บอลนี้ก็ล้นไปถึงธีรสินนะครับกลายเป็นแอสซิสสวยครับ
จังหวะนี้ก็สวยครับยกทะลุเข้าไปมงคลหลุดกับดักล้ำหน้าแล้วประตูนั้นรับพลาดนะครับ
โมงเข้าไปง่ายๆ สองศูนย์ ครับ
ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังนี่แหละครับ เราก็ต้องเล่นเกมรับอย่างหนักนะครับ
แล้วเขามาดีครับฟิตเนสเขาดีมากบุกขยี้เรานะครับตั้งแต่ในช่วง ต้นครึ่งหลังเลยครับ
แล้วก็มีจังหวะ บอลเด้งมาเข้าทางเขายิงเข้าไปเลยครับ ไล่มา หนึ่งประตูต่อสองนะครับจากมามูด
และช่วงสำคัญนะครับของธนาชนะบุตรนะครับตัวสำรองเปลี่ยนมาหักจะให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนไม่ได้ พอไม่ได้เลยครับ
ซีเรียมาครับ ก็ใช้ทางมามูสเบอร์เก้าขึ้นบอลเหมือนเดิมครับ
และดูการมาของเขาลูกนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งไปหลบอีก แล้วหักเข้ามาโอ้โหการเข้าทำจากด้านข้างนะครับ
ช็อตนี้นี่เงียบทั้งสนามเลยครับ สองสอง ครับ อู้แล้วมาได้ประตูในช่วงก่อนเวลาสี่นาทีครับ
และทดเวลาอีกสามต้องดวลจุดโทษตัดสินกับช่วงดีกาคนสำคัญในเกมนี้สรวัตรยิงชนคานครับ
โอ้โหมุมเดียวกับตอนที่ยิงเอเชียนเกมที่กวางโจวในปี สองพันสิบ เลยนะครับ
แต่สำหรับการทำหน้าที่ทีมชาติต้องชื่นชมจิตใจของเขาครับ
และช็อตสำคัญกวินครับโอ้โหดังลั่นสนามเลยครับเซฟจุดนี้ได้ทำให้เรานั้น รอดพ้นจากการพ่ายแพ้ไปนะครับ
ไหวบรรยากาศให้ดูอีกครั้งนะครับหลายคนอาจจะเพิ่งกลับจากที่ทำงานแล้วดวลจุดโทษดูกันไม่เต็มอิ่มธนา
หลอกลูกนี้โอ้โหติดครับ โอ้จังหวะนี้ใจหายเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายต้องชื่นชมผู้ตัดสินนะครับ
ชาวสิงคโปร์เขาบอกว่าประตูออกมาก่อนครับแล้วยิงอีกครั้งหนึ่งเลือดจังหวะเดิมเลือดเย็นมากครับ
เป็นช่วงหลังความกดดันนะครับสภาพจิตใจสำคัญที่สุดนะครับการยิงจุดโทษ
ใจไม่ได้นี่ ลงไปก็ฝ่อแล้วครับ และคนสุดท้ายของเขา ถ้ายิงเข้าก็ต่อครับ แต่ดูจาก โงเฮงแล้วครับ
เป็นกองหลังครับการแปรบอลอาจจะไม่ดีอย่างการคาดเดาผู้สะสมและแปะลูกนี้ออกครับโอ้โหสุดยอดมากครับไทยผ่านเข้าชิงนะครับ ในวันที่ห้ามิถุนายนไปตามนัดนะครับ

หลากหลายเป็นรายบุคคลนะครับ
ชาทิพย์เนี่ยให้กับธีรทรแล้ว

รอดึงจังหวะให้ชนะทิพย์วิ่งนะครับวิ่งเข้าไปแล้ว
มีพื้นที่ธีรสินรออยู่แล้วครับ
อยู่ที่ว่าบอลจะผ่านเข้าไปหรือเปล่านะครับ

เป็นประตูให้ทีมชาติไทยขึ้นนำครับ
และนี่ครับอีกหนึ่งจังหวะนะครับการทำชิ่งแบบ
หลุดทะลุเลยนะครับมงคลทศกรัย

แต่เมื่อวานนั้นมาแล้วครับ

แล้วเราจะได้เห็นในช่วงบอลโลกรอบคันเลือก
รอบ สิบสอง ทีมนะครับกับความหลากหลาย

เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็บอกว่าเกมรับไทยมีปัญหา

แฟนบอลก็ได้กำไรจากเกมนี้แบบเต็มอิ่มนะครับเพราะว่า มีการตัดสินกันในช่วงดวลจุดโทษมันก็ระทึกใจครับ
รู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวให้ ก็มีผลเหมือนกันนะครับ เพราะหลาย ๆ คนอย่างเช่น เย็นเองก็ไม่มีเกมมา สามสี่ เกม นะครับนะ
แล้วก็ เวลาที่เราจะมาชาร์จนะครับมันมันก็ไม่ไม่ไม่ไม่พอไม่มากพอ
แน่นอนแต่ละคนก็ก็มีเกมในแมตช์ฟิตของสโมสรอยู่
นะครับแต่นั่นคือสิ่งที่ปัญหาของของผมต้องรับผิดชอบนะว่าจะทำยังไงให้ปรับจูนได้เร็วที่สุดนะครับ
เราคงเห็นแล้วว่าถ้าถ้าไม่ได้ซ้อมกันเลยเนี่ยมีเวลาวันสองวันเนี่ยสภาพไม่เต็มที่
ขณะที่ไอมานอัลฮาคิมนะครับกุนซือของซีเรียก็กล่าวยินดีกับทีมชาติไทย
พร้อมกับมองไทยยังมีจุดอ่อนในเรื่องของเกมรับ
ส่วนเกมเจอกับสหรัฐอรับเอมิเรตนะครับ
ย้อนกลับไปดูเกมคู่แรกกันหน่อยนะครับคู่เปิดสนามอย่างไม่เป็นทางการครับ
จอแดนอันดับแปดสิบของโลกเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ
เอมิเรตในทีมอันดับที่เจ็ดสิบของโลกนะครับปรากฏว่า
ครึ่งแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับโดยจอร์แดนนั้นขึ้นนำก่อนจากจุดโทษของบาฮาสุไลมานครับ
ส่วนยูเออีนั้นได้ประตูจากการยิงไกลสุดสวยของ สุลต่านอัสซอมซี่นะครับ
อัดลูกนี้เข้าไป เสมอ หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่ในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นทางจอแดนที่มาได้อีกสองประตูนะครับ
จาก ฮัมซ่าอันดาเด้นะครับนาทีที่ห้าสิบแล้วก็โมฮานนัทอัลซูไลมานนะครับ
ในนาทีที่ หกสิบแปด ทำให้จอร์แดนผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางทีมชาติไทยวันที่ ห้า มิถุนายนเวลา สองทุ่มนะครับ
เปิดหน้าจอไทยรัฐดูคู่แรกแล้วก็อยู่ยาวจนถึงคู่นัดชิงได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับการทำข่าวในทุกๆครั้งสำหรับทัวร์นาเมนต์
ครับครั้งนี้ด้วยครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับเกมในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยนะครับ
พบกับทีมชาติจอแดนจะมีขึ้นวันที่ห้ามิถุนายนวันอาทิตย์นี้เวลาสองทุ่ม
เข้าสัญญาณถ่ายละสดนะครับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าก่อนหน้านี้คู่แรก
เราถ่ายทอดตั้งแต่เวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ก็ติดตามกันได้เจอกับซีเรียนะครับอย่างที่เราเรียนให้ทราบ
รัฐทีวีก็ขอเชิญชวนแฟนบอลนะครับติดแฮชแท็ก
แชมป์เพื่อพ่อผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับทวิตเตอร์รวมถึงอินสตาแกรม
ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยคว้าถ้วยพระราชทาน
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปีครับ